ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลอยู่เกี่ยวกับเรื่องของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
แล้วเข้ารับการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามมีอยู่สองที่นะคะที่เป็น
ประเด็นอยู่ที่แรกก็คือโรงพยาบาลสนามที่อ่างทองอีกที่หนึ่งก็คือ
โรงพยาบาลสนามที่เชียงใหม่ มาดูที่อ่างทองกันก่อน ประเด็นที่อ่างทองก็คือมีคนที่เขารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้เขาบอกว่า เอ๊ะอยู่ดีๆมีผู้ป่วยที่พักอยู่ในโรงพยาบาลสนามเหมือนกันน่ะลุกขึ้นมาเต้น เต้นกัน ครับ เต้นเหรอ
แบบอย่างเมามันเลยคือคนเห็นคลิปนี้มุมนึงเขามองว่าก็เข้าใจผู้ป่วยอาจจะเครียดอยากจะคลายเครียดแต่การที่คุณมาเต้นเนี่ยคุณต้องดูก่อนว่าคุณรบกวนผู้ป่วยคนอื่นเขาหรือไม่ ผู้ป่วยคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้สนุกไปกับคุณด้วยไปดูคลิปกันก่อนนะคะครับ

ผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ ผู้หญิงสองคนนี้นะคะ ก็ยังเป็นวัยรุ่นกันอยู่ อยู่ที่โรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทอง เปิดเพลงด้วยนะคะ เปิดเพลงดังแล้วก็เต้นกันอย่างเมามันแบบนี้ คนถ่ายคลิปเองก็หัว
ร้อไปด้วยนี่ค่ะมีเสียงเพลงด้านหลังตามคลิปนี้ค่ะก็จะเห็นว่ามีผู้ป่วยโควิดสิบเก้านอนรักษาตัวอยู่จำนวนมากนะคะผู้ป่วยคนอื่นอื่นเขาก็ไม่ได้มีท่าทีว่าสนุกไปด้วยนี่นะคะก็ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะรู้สึกรำคาญไหมรู้สึกว่ามันรบกวนเขาไหมถ้ารู้สึกเขาอาจจะไม่กล้าพูดหรือเปล่าเพราะว่าด้านหลังก
เขากังวลว่าผู้ป่วยคนอื่นเขาอาจจะรู้สึกรำคาญก็ได้นะคะคลิปนี้ถูกส่งในกลุ่มไลน์ผู้ป่วยแล้วส่งต่อต่อกันแล้วก็มีการคุยกันว่าน้องมันทำใจแล้วมีปากมีเสียงเดี๋ยวมันโดนอีกคนในแชทก็ถามต่อว่าบอกพยาบาลไม่ได้เหรอแต่ก็ได้รับคำตอบว่าน้องมันบอกปล่อยเลยเครียดเลยพี่ล่าสุดเหมือนกับเอาบุหรี่ไฟฟ้าแอบส
บในห้องน้ำด้วย นี่คือข้อความที่คุยกันแบบนี้ อื้อหือ คือเขาคุยกันประมาณว่าก็ทำใจแล้วล่ะก็ต้องปล่อยไว้ ไม่อยากจะบอกไม่ไม่กล้าไปบอกเจ้าหน้าที่อะไรประมาณอย่างเงี้ยอืม บอกเดี๋ยวโดนเดี๋ยวไปบอกแล้วเดี๋ยวโดนประมาณแบบนี้ หมอแลบแพนด้าค่ะก็เอาคลิปนี้มาโพสต์นะคะ แล้วก็บอกว่าขอความกรุณาอย่าใช้เสียงรบกวนผู้ป่วยเตียงข้างๆนะครับ ติดโควิดก็เพราะจัดปาร์ตี้ชุดนอน พอเข้าโรงพยาบาลยังจะปา แต่คลิปมันก็หลุดมาจนได้นะฮะ ครับ

ไม่ได้มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมไม่ได้นะคะในแพทย์ศรีศักดิ์ตั้งจิตธรรมในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอ่างทองก็รู้เรื่องนี้แล้วก็บอกว่าสถานที่ในคลิปเนี่ยคือโรงพยาบาลป่าโมกอำเภอป่าโมกตอนนี้ทำความเข้าใจกับผู้ป่วยแล้วนะคะที่มีกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมอะค่ะ ก็เข้าใจว่าอาจจะเครียดแหละเบื่อแหละแต่ก็ต้องขออย่าเลยงดงดการกระทำลักษณะแบบนี้เพราะมันรบกวนผู้ป่วยคน
วันนี้ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลป่าโมกและทีมงานประชุมกันหารือกันเพื่อหามาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ เช้านี้นะครับท่านผู้อำนวยการ น้องที่ติดเชื้อส่วนใหญ่ถ้าอยู่โรงพยาบาลสนามก็จะไม่มีอาการ ไม่มีอาการเจ็บป่วยหรือเจ็บป่วยเล็กน้อยนะครับตรงนี้เมื่ออยู่ในสถานที่นานๆไม่ได้ไปไหนอาจจะมีความเบื่อความความเครียดเกิดขึ้นได้นะครับก็ต้องเข้าเข้าใจกันนะครับ
ทีนี้ค่ะวัยรุ่นสาวที่เต้นในคลิปอะค่ะ
เขาก็ออกมาขอโทษนะคะ นี่ค่ะก็คือหนึ่งในคนที่เต้นในคลิปอะนะ ครับ
ก็บอกว่าอยากจะขอโทษสังคมนะคะรู้เท่าไม่ถึงการ
เพียงแค่อยากออกกำลังกายไม่ให้เครียดเดี๋ยวฟังเจ้าตัว

ค่ะ วันนี้นะคะก็จะออกมาชี้แจงนะคะ แล้วก็จะออกมาขอโทษนะคะ พี่ๆนักข่าวทุกคนนะคะ แล้วก็สังคมออนไลน์ตอนนี้นะคะ ที่พวกหนูทำไปนะคะ คือว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะคะ
ก็คือว่าทีแรกเลยนะคะพวกเราไม่ตั้งใจที่จะอัดคลิป
หรือว่าจะไปลงโซเชียลอะไรนะคะก็คือว่าพวกเราเนี่ย คือ
เครียดนะคะเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรทำนะคะ
พวกเราก็เลยเหมือนว่าจะออกมาออกกำลังกายกันเนี่ยแหละค่ะ
ก็คือว่าเหมือนดูคลิปในติ๊กต๊อกอะไรอย่างนี้
เขาก็แบบว่าคนไข้ก็ออกมาออกกำลังกายได้อะไรอย่างนี้
พวกเราก็เลยทำคลิปแล้วก็ส่งไปในไลน์กลุ่มนะคะ
ชวนกันมาออกกำลังกายดีไหมเพราะว่าจะได้ไม่เครียดนะคะ
แล้วพวกเราก็คือไม่รู้ว่าคลิปเนี่ยหลุดออกไปได้ยังไง
เพราะว่าพวกเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาไปลงโซเชียล
เพื่อให้เกิดความแบบว่าโดนด่าหรือโดนประนามอะไรอย่างนี้
เราไม่ได้ตั้งใจจริงจริงนะคะคือพวกเราทำไปเพราะว่า
อยากชวนเพื่อนที่ติดโรคโควิดนะคะ
มาออกกำลังกายแค่นั้นเองค่ะพวกหนูไม่ได้สื่อที่จะต้องแบบว่า
สนุกตลกกับการเล่นอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ
พวกหนูจะออกมาชี้แจงตรงนี้นะคะ ไม่จริงนะคะที่บอกว่า
คนไข้เตียงอื่นรำคาญหรืออะไรอย่างเงี้ยคือพวกเราไม่ได้เข้าข้างตัวเอง
แต่ว่าพวกเราก็คุยหมดอะค่ะในห้องก็คือเหมือนว่า
คุยกันแล้วก็อยู่กันแบบว่าโอเคไม่มีทะเลาะไม่มีหัวแว้งอะไรกันนะคะ
ปกติค่ะก็คือถูกป่ะคนไข้ก็แบบว่าถามพวกเราตลอดเออ
ไม่เปิดเพลงกันเหรออยากฟังเพลงนู่นนี่อะไรกันแต่คือ
เหงาด้วยค่ะพี่เพราะว่าอยู่กันเฉยมัน
มันก็น่าเบื่อเนาะพี่เพราะว่าก็เข้าใจค่ะที่นี่โรงพยาบาลไม่ใช่บ้าน
แต่ว่าพวกเราก็ทำตัวให้เหมือนปกติที่สุดอะค่ะ อืมคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นเยอะมากเลยนะ
ส่วนใหญ่ก็มองว่ายังไงก็แล้วแต่มันก็ไม่น่าจะเหมาะสมอยู่ดี
สำหรับกิจกรรมไปออกกำลังกายแล้วด้วยท่าทางเปิดเพลงดังแบบนี้
น้องบอกประมาณว่าเนี่ยในกลุ่มไลน์ผู้ป่วยที่อยู่ด้วยกันไม่เห็นเคยมีใครว่าเลยไม่
บางคนยังเคยมาถามด้วยซ้ำว่าวันนี้ไม่เปิดเพลงกันเหรอ มันคือถ้าเขาเห็นด้วยแบบนี้ทั้งหมดเนี่ย
มันคงไม่มีข้อความเหมือนกับในที่เขาแชทกันแล้วก็คลิปนี้หลุดออกมาเนี่ย
นั่นก็แสดงว่ามันไม่ใช่ทั้งหมด ที่เขารู้สึกชื่นชมหรือชื่นชอบในสิ่งที่น้องเนี่ยนะ คะ
ได้ทำในพื้นที่ของโรงพยาบาลสนาม สุดท้ายน้องๆก็ได้แต่บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะคะ
แต่ประเด็นคือผู้ป่วยคนอื่นเขาก็อาจจะรำคาญแต่ไม่ได้พูดไง
ไม่ได้มาพูดไม่ได้มาติงเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงดีอะไรแบบเนี้ย อืม ไม่อยากมีปัญหา
เนี่ยค่ะก็อย่างที่เขาโพสต์คลิปอะว่าเขาขอโทษเขารู้เท่าไม่ถึงการเขาตั้งใจจะแค่ออกกำลังกาย ครับ